จากแม่ฮันนี่มาดูต่อกันที่อาจตุรงค์กันหน่อยดีกว่า

ตอนนี้บอกเลยว่าแหมความเป็นศิลปินตลกเนี่ย
เลือดตลกมันวนเวียนอยู่ในร่างกาย
ทำได้ง่ายสบายตลอดเลยนะฮะ
ล่าสุดเห็นบอกว่าตั้งใจจะโปรโมทเพจครัวลุงรงค่ะ
ก็ทำไปทำมาเนี่ยอัดคลิปคอปเวอร์เต้นไปเต้นมา

เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันไปพร้อมกันเลยนะ

เวอร์ชันป่าช้า ไม่ธรรมดาลงทุนสร้างมาละเนี่ย
คลิปล่าสุดที่คุณผู้ชมชมอยู่นี้นะคะ
ลุงรงเขาบอกว่าคิดเองทำเอง
คือสอนการแสดงให้กับเหล่าซอมบี้ที่มาเข้าฉากเดินไปเดินมานะฮะ
นักแสดงไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ได้ไปจ้างใครมาแพงเลยค่ะ

โปรดักชั่นอลังการงานสร้างนะ
ลุงรงบอกว่าหมดไปสองพันกว่าบาทเองคุณนะฮะ
ที่ใช้มาร้องเล่นกันอยู่นี้นะคะก็คืออสุรกายครวน

หลายคนไม่คิดนะพี่หม่ำจกมก

เป็นเพลงแบบชวนขนลุกหน่อยเป็นเพลงในอดีตเพลงดังเขาเหมือนกันนะ
สอนเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
รงเองก็เลยทำออกมาเป็นซอมบี้แล้วกัน
ลุงรงเนี่ยบอกโอ้โหเห็นยอดวิวที่คนกดเข้ามาดู

ไม่ถึงสองวันปลาไปสองล้านกว่าแล้วคุณค่ะ
ไหนจะช่วยกันแชร์อีกเป็นหมื่นอีก
อึ้งเลยไม่คิดว่าแฟนเนี่ยจะสนใจท่วมท้นกันขนาดนี้
รงบอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาก็คือตั้งใจทำคลิปเอาไว้ลงในเพจ
ครัวลุงรงจะเป็นการโปรโมทร้าน
แล้วก็ทำให้เห็นความเคลื่อนไหวในเพจได้ตลอดเลย

มีพี่น้องในวงการตลกแวะเวียนมาเป็นแขกรับเชิญ
ลุงรงก็ยืนยันว่าจะขยันทำคอนเทนต์ขนาดนี้
ไม่ได้คิดว่าจะเอามาเป็นหารายดงรายได้อะไร
ตั้งใจจะทำให้แฟนดูกันฟรี
อยากให้คนไทยคลายเครียดกันช่วงนี้ค่ะ
นี่เป็นคลิปของครัวลุงลงทั้งหมด แม้กระทั่งร้านลุงลงมุมนู้นมุมนี้ลุงลงคิดเองหมด ไม่ต้องห่วงดูเพจลุงลงไม่มีการโฆษณาคั่นไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพจลุงลงทำเพื่อโฆษณาร้านครัวลุงลงเท่านั้น แล้วทำมาเพื่ออะไรเพื่อ แฮชแท็กเพื่อ ค่ะ อืม
คลายเครียดให้กับคนไทยเพราะ
เข้าใจว่าคนไทยกำลังเครียดอยู่ อืมคลายเครียดจริง

เพราะว่ามันคลายเครียดจริงดูแล้วเราก็อมยิ้ม
บอกเลยว่าแบบให้เป็นข้อคิดเตือนใจ

โอ้โห นี่ก็เป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่ซอมบี้แบบว่าข้างหลังก็เป็นแบบเจดงเจดี

จริงปังมากเพลงนี้
สุดยอดไปเลยนะคะลุงท่าทางจะประสบความสำเร็จนะกับการทำคลิป
นะคะทำออกมาบ่อยๆกันแล้วกันนะคะพวกเราติดตามกันอยู่ค่ะ